คุณผู้ชมค่ะวันวาเลนไทยแบบนี้แน่นอนว่าเราจะต้องพูดถึงเรื่องของความรักนะคะ

ฉันได้ฝันอีกนิดได้หรือเปล่า
ของพีพีไงเพราะฉะนั้นคู่นี้เขาเพิ่งมีผลงานด้วยกันใช่ไหมคะ
มาคราวนี้พี่อเล็กก็เลยสะกิดมาหน่อย
ชวนน้องพีพีมาร่วมรายการอาหารของเขาซะเลย
คือคอนเทนต์ส่วนใหญ่ก็ลงมือทำอาหารนะคะรายการอาหารของอเล็กอะ
เทนต์รองก็คือเมาส์มอยพูดคุยสนุกกันคุณผู้ชม
แล้วต้องบอกเลยว่าคู่นี้เคมีเข้ากันดีนะ
แต่คือก็รู้แหละว่าตัวจริงต่างคนก็ต่างมีใคร
แต่ว่าพอดูในรายการฝีมือไม่มีใครยอมใครดูแล้วมันละมุน
โดยเฉพาะจริตหวานของน้องพีพีเขาบอกว่า
มันดูแล้วยั่วจิตยั่วใจพี่อเล็กซะละเกิน

ถามไปเลยบอกว่าปกติแล้วเนี่ยพี่อเล็กเคยทำอาหารให้ใครกินบ้างหรือเปล่าอะเดี๋ยว
ไปฟังคำตอบของอเล็กกันเลยค่ะ แล้วพี่ทำอาหารบ่อยไหมครับ ทำให้ใคร ทำไมพี่ก็ พี่ทำบ่อย หลายคน
ส้มซีเรียสใส่หนูตลอดเลยอะ ทำให้โบทำให้โบ บางกระเจ้ากับไอ้เต้าโบเออ เอางี้เลยเหรอ

วันนี้หนูจะมารายการอาหารของอเล็ก หนูรับบทเป็นอาหารค่ะ
โอ้โห รับบทอาหารหนึ่ง
พี่กินหนูได้เลยวันนี้มารายการของอเล็กรับบทเป็นอาหาร

แล้วก็เมื่อกี้ย้อนฟังคำถามคำตอบกันนิดนึง
พีเนี่ยเขาแซวว่าปกติพี่อเล็กทำอาหารหรือเปล่า

ถามย้ำอีกทีเออก็ทำให้โบอะ

แต่ยังไงยังไงถึงแบบพี่อเล็กในหัวใจจะมีน้องโบ

แต่เราก็อยากจะดูคู่นี้แบบร่วมงานอะไรกันอีก
เพราะว่าดูแบบเคมีเข้ากันดูสนุกสนานดีนะคะ
รวมไปถึงกระแสจิ้นพีพีกับอเล็กหนักขนาดนี้

ส่วนคอมเมนต์จากบิลกิ้นที่เห็นพีพี
จิ้นฟินกับอาเล็กเนี่ยจะว่ายังไง

มีความสุขนะใช่

ที่น้องบิลกิ้นเต้นไม่ค่อยแบบเป๊ะเท่าไหร่

บอกว่าเธอดูตามฉันอย่างเดียวนะ
น้องก็เลยทำแบบไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่แต่ก็น่ารักนะ
ยังเป๊ะกว่าพี่อีกรู้พี่พยายามทำแล้วพี่ยังไม่ได้เลยเนี่ย ดิฉันชอบนะบิวกิ้นบอกว่าอะไรนะเขาทำ เอ็ม วี อะสนองความชอบ เขาแซวกันว่าสนิทกันนะ คนเขารู้ทันกันนะถึงเป็นคู่จิ้นกันแบบนี้นะคะ